วันนี้นะคะทหารบุกเข้าไปภายในห้องทำงานของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้วที่จังหวัดชัยนาท

เพราะว่านั่งเล่นการพนันเล่นไฮโลกันอยู่เลยค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตะบนเขาแก้วก็นั่งอยู่ด้วยนะคะ
ทหารก็เลยจับกลุ่มรวมทั้งหมดสิบสองคน
เบื้องต้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้วเขาปฏิเสธนะคะ
แต่ก็ต้องมีการตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบค่ะ
ร้อยตรีเพิ่มศักดิ์เจือทองทหารกองร้อยที่สามหมวดรักษาความสงบที่
นำกำลังทหารพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏ
เข้าไปจับกลุ่มนายอนุชาเกตยานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้วอำเภอสัพยา
พร้อมกับนางสมนึกเกตยากำนันตำบลเขาแก้วทั้งคู่เนี่ยเป็นสองสามีภรรยากันนะคะ
นอกจากนี้ก็จับกลุ่มนายพยอมพุ่มลำเจียก
ประธานสภาอบตเขาแก้วและพวกรวมทั้งหมดสิบสองคน
ตั้งวงเล่นไฮโลกันอยู่เลยค่ะภายในห้องทำงานนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้ว
เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางเงินสดอุปกรณ์การเล่นไฮโลส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งก็ได้ให้ประกันตัวไปคนละ ห้าพัน บาท
ซึ่งผู้ต้องหา สิบ คนรับสารภาพ ยกเว้นนายอนุชาและนางสมนึกปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ขณะที่นายประภาสวันเดียนายอำเภอสัพยาบอกว่าตอนนี้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ส่วนกรณีที่สองสามีภรรยาให้การปฏิเสธตำรวจก็ได้ทำการสืบสวนแล้วก็จะส่งฟ้องตามกระบวนการยุติธรรมในวันพรุ่งนี้
ถ้าสอบสวนแล้วมีความผิดจริงต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัยอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ซึ่งขณะนี้นายอนุชาและนางสมนึกยังคงดำรงตำแหน่งตามหน้าที่ตามปกติจนกว่ากระบวนการยุติธรรมจะตัดสินในที่สุดนะคะ